อีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีใหญ่แล้วก็ตามมาต่อ
เนื่องกรณีผู้กำกับโจ้แล้วก็ลูกน้อง

เรื่องนี้เนี่ยคือมันมีหลายส่วนที่ต้องไปตามต่อนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำผิดทั้งอาญาผิดทั้งวินัย
เรื่องของทางอาญาดำเนินการไป
ส่วนสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันก็คือผิดทางวินัย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง

อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมตามข่าวนี้ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

ออกหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการรับรองการตาย
กรณีสันนิษฐานว่าพิษจากแอมเฟตามีนเนี่ย
อันนี้ออกมาเป็นฉบับที่สองล่าสุดวันนี้เลยค่ะ

เดี๋ยวดิฉันจะอ่านข้อความในจดหมายให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย

มาดูเรื่องกรณีความผิดที่มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ

เรื่องนี้พลตำรวจโทสารวุฒิการพาณิชย์

ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนวินัย

แต่เพราะว่าการมาประชุมของรองเจรตำรวจตรงนี้
ไม่ได้ประชุมคณะเฉพาะคดีของภูมิกับโจ้

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ส่วนที่เป็นเรื่องของคดีของผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะ
ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ว่าได้วางแนวทางเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยแล้ว
มีการแจ้งข้อกล่าวหาประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
กับผู้กำกับโจ้แล้วก็ลูกน้องรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ทีนี้จะยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์
แต่ว่าทางรองเจรตำรวจแห่งชาติก็ขอยืนยันนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำคดีแบบตรงไปตรงมา

แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเดินทางไปยังเรือนจำกลางพิศนุโลก
เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กำกับโจ้แล้วก็ลูกน้อง
ซึ่งการดำเนินการทางวินัยของผู้ต้องหาเนี่ย

ทำทางวินัยด้วยทำทางอาญาด้วย
โดยกรรมการวินัยเขาก็มีกรอบเวลาในการสอบสวนนะ

หลังจากนั้นก็จะมีคำสั่งไล่ออกจากราชการ
อย่างเป็นทางการกับทั้งเจ็ดคน

ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของข่าวนี้ที่เราจะต้องดูเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพ
นายมาวินที่เป็นเหยื่อของผู้กำกับโจ้
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีหนังสือออกมา
เป็นหนังสือแถลงของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
เรื่องนะคะเรื่องการออกหนังสือรับรองการตาย
กรณีสันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีนฉบับที่สอง
เรื่องนี้ดิฉันขออนุญาตอ่านข้อความในหนังสือนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
คือทางโรงพยาบาลบอกว่า
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมต่อไปนี้

ผู้เสียชีวิตได้รับการส่งตัวจากโรงพยาบาลเอกชน
มาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม
ตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบนาที

ประวัติการเจ็บป่วยได้จากใบส่งตัวของโรงพยาบาลเอกชน

ส่วนญาติที่ติดต่อได้คือบีดา
ซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลการเจ็บป่วยครั้งนี้ได้ ครับ
ส่วนข้อสองโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ย
ให้การดูแลรักษาผู้เสียชีวิตตามมาตรฐานวิชาชีพทุกขั้นตอน
มาเสียชีวิตในวันที่ หก สิงหาคม
ตอนบ่ายโมงยี่สิบนาที
ข้อที่สามหลังจากเสียชีวิตเนี่ยได้ชนะสูตรพลิกศพ
โดยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ในวันที่เจ็ดสิงหาคมตอนเก้าโมงเช้า
เนื่องจากจะต้องรอผลตรวจโควิด
แล้วก็ผลการตรวจผลการผ่าศพเบื้องต้น
การตรวจคัดกองปัสสาวะพบสารเมดแอมเฟตามีน

โดยลงสาเหตุเบื้องต้นในหนังสือรับรองการตาย
สันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
อันนี้ มันก็เป็น ไปตามหลัก ถูกต้องค่ะ อันนั้นเป็นฉบับที่หนึ่ง
ซึ่งเขามีการวงเล็บไว้ด้วยนะว่าคลิปถุงที่มันถุงคลุมศีรษะเนี่ย
มันเพิ่งออกมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
คือหลังจากการชนะสูตรเบื้องต้นไปแล้ว
ทีนี้ข้อสี่บอกว่าการชนะสูตรพลิกศพมันก็เป็นไปตามประมวลกฎหมาย

มีการรวบรวมภาพถ่ายต่างไว้สามารถทวนสอบได้
แล้วก็ระยะเวลาการรายงานผลตรวจชิ้นเนื้อทางกล้องจุลทรรศน์แล้วก็ผลตรวจเลือดเนี่ยนะคะ
มันเป็นไปตามมาตรฐานก็คือ สามสิบ วัน
และข้อห้าค่ะผลการชนะสูตรพลิกศพฉบับสมบูรณ์เนี่ย
มีกำหนดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีในวันนี้เลย ครับ

ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็บอกว่า
ซึ่งโรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ในการแถลงหรือว่าแจ้งผลให้ทราบ
อันนี้มันจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้พนักงานสอบสวนจะประชุมแล้วก็สรุป
เกี่ยวกับผลการชนะสูตรพลิกศพของผู้ตายด้วย
มันจะมีผลอะไรที่แตกต่างจากฉบับแรกนะ
แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของคดีอย่างไร
อันนี้สำคัญนะ เรื่องของผลการ ใช่ค่ะ